มาดูกิจกรรมสนุกๆที่ฟินแลนด์กันบ้างนะคะ
เป็นกิจกรรมการแข่งขันวิ่งแบกภรรยาประจำปีครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ซึ่งปีนี้ก็มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันถึง ห้าสิบ คู่
มาจาก สิบสอง ประเทศทั่วโลกค่ะ
นี่คือภาพการวิ่งแข่งแบกภรรยาชิงแชมป์โลกนะคะ
จัดขึ้นที่หมู่บ้านซองกาจวีทางภาคกลางของฟินแลนด์

จากภาพจะเห็นว่าสามีต้องแบกภรรยาไว้บนบ่า
วิ่งผ่านสิ่งกีดขวางทั้งบ่อน้ำวิ่งข้ามรั้วไม้นะคะ
ปีนี้มีคู่สามีภรรยาลงแข่งขันรวม ห้าสิบ คู่จาก สิบสอง ประเทศค่ะ
ผู้ที่ได้ชัยชนะในการแข่งวิ่งแบกภรรยาประจำปีนี้
ใช้เวลา หนึ่ง นาที สอง วินาทีเท่านั้น
เอาชนะแชมป์โลก ห้า สมัยชาวฟินแลนด์
ที่วิ่งเข้าเส้นชัยตามหลังมาในอีก ห้า วินาทีต่อมาค่ะ
ส่วนแชมป์โลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคู่ที่สาม
ผู้ชนะนะคะจะได้รางวัลเป็นเบียร์ที่มีน้ำหนัก
เท่ากับน้ำหนักตัวของภรรยาที่ตัวเองแบกวิ่งเข้าเส้นชัยนี่แหละค่ะ
การแข่งขันวิ่งแบกภรรยานั้นมีต้นกำเนิดมาจากตำนานของจอมโจร
ซึ่งมักจะมีการทดสอบสมาชิกแก๊งของตัวเอง
โดยการให้แบกกระสอบข้าวหรือหมูที่ยังมีชีวิตในท่าแบกขึ้นบ่า
และจากการไปลักพาตัวผู้หญิงของแก๊งโจรด้วยท่าแบกลักษณะนี้
ซึ่งปัจจุบันการแข่งขันวิ่งแบบภรรยาที่ฟินแลนด์
ก็อนุญาตให้ผู้เข้าแข่งขันสามารถจะแบกภรรยาคนอื่นลงแข่งขันได้ด้วยเช่นกันค่ะ